อยู่กันที่เรื่องของลูกทุ่งสาวนะคะคุณผู้ชมค่ะ

สังเกตไหมว่าหลังเนี่ยลาล่า
เขาไปสนิทกับน้องธัญญาอาสยาม
คือมักจะไปร่ายรำตามสถานที่ต่างด้วยกันนะคะ
ประกอบกับพอมีงานไหนมีลูลูกกลับไม่เห็นลาล่า
หลายคนเขาก็เลยเมาส์ว่าเออคู่หูโปรงลางสะออน
แตกคอแยกทางกันแล้วหรือเปล่า
งานนี้ค่ะลาล่าขอเคลียร์ผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยว่า

คือช่วงหลังที่เห็นออกงานกับน้องธัญญาบ่อย
เป็นเพราะทำธุรกิจแป้งลูกสาวพญานาคด้วยกันไง
อีกทั้งลูลูเนี่ยเขากลัวโควิด

ยืนยันว่ายังรักกันดีเหมือนเดิม
ธุรกิจน้ำปลาร้าก็ยังทำกันอยู่นะคะ
ส่วนที่เห็นลาล่าใส่ทั้งสร้อยคอมือ

จนเกือบครบทุกนิ้วก็เป็นเพราะว่า
เขาเป็นเคล็ดลับระหว่างที่รำบวงสวง

พูดจาอะไรใครก็เชื่อถือ
สำเร็จไปทุกความปรารถนาเลยล่ะค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นแหวนครูอยู่ในพานครูที่ที่อาจารย์มอบให้ค่ะก็เขาเรียกว่าเปิดโลกอะค่ะ

มันก็จะมีทั้งสิ่งไม่ดีสิ่งไม่ดีอะไรอย่างนี้
ก่อนที่เราจะลำเราก็ต้องหรือทำพิธีอะไรต่างอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องบอกกล่าวครูบาอาจารย์ว่า
ให้ท่านป้องกันสิ่งไม่ดีมีอะไรกันไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
ก็ของครูบาอาจารย์ท่านมอบให้หมดใช่

กันไว้หมดเลยแล้วก็เรียกทรัพย์อะไร
ไปพูดไปเจรจาสิ่งใด
ก็ให้แบบว่าเออผู้คนเห็นหน้าเห็นปากเวลาขมุบขมิบ
หลงไหลได้ปลื้มโอนเงินร้อยล้านพันล้าน
เขาเป็นสายมูตัวแม่นะ
แล้วก็เป็นลูกสาวพญานาคตัวจริงเสียงจริงเลยนะจ๊ะ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ